พยายามจะตัดล่างก่อนแล้วสมจิตเล็ก
คุณแผนเบียดเข้ามาโอ้โหเริ่มจะมั่นอกมั่นใจแล้วครับคุณแผน
ทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วพยายามจะเบียดเสียบด้วยเขาขวาเจอเขาซ้ายสวน
ตั้งไว้ตีด้วยซ้ายแม่ตีด้วยซ้ายอีกทีครับ เอาครับ
ง้าง โอ้โหโดนหมัดของธนาขุนแผน
แล้วล็อกเสียบขวาแทงคืน
ผลักออกมาแม่จะวางแข้งไม่ถึงครับเติมด้วยซ้ายแล้วเกาะใน
ตียัดเข้าไป โอ้โหดูครับจังหวะเร่งเกมของแก
ทำได้ดีครับคุณแผนพยายามจะเบียดเข้ามา
ทิ้งด้วยหมัดขวา สมจิตเล็กพยายามจะดักจังหวะสวนด้วยเขาซ้าย

เปิดเกมเดินชนต่อเนื่องแล้วครับตอนนี้

จิตเล็กตั้งไว้เสียบโอ้ยโดนมาอีกแล้วครับ

เมื่อพอสบช่องนี่เป็นเรื่องเลยครับ
เร่งมาตลอดตั้งแต่ยกแรกแล้วครับ
แล้วก็มาประสบความสำเร็จจนได้ครับ

โอ้โหดุดันจริงครับขุนแผน

ฟันมาก่อนโอ้โหน้ำกระจายครับ

แต่นี่ครับคุณแผนแกติดตัวและถึงตัวตลอดเวลา
เรียกว่าหายใจรถต้นคอเลยทีเดียวครับ

โอ้โห
ดูนะครับอีกมุมชัดครับ

ลากมาแล้วฟันปั้งเข้าไปครับ

จังหวะนี้เนี่ยหลับตั้งแต่ยังไม่ถึงพื้นครับ
ดูครับมุมสูงเสียบเข้ามา

แกนวดด้วยเข่าก่อนแล้วครับพอเผลอปั๊บนี่ศอกขวามาทันที